ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งจมน้ำเสียชีวิตที่ทุ่งนาแถวหมู่บ้านที่ตำบลหนองแจ้งใหญ่
อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมานะฮะผู้ชายคนนี้อายุเพิ่งสี่สิบเอ็ด
ค่ะ แม่บอกว่าสงสัยลูกชายจะทุกขลาภหรือเปล่า อืม
เพราะว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะเขาเพิ่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะครับ
หนึ่งใบหกล้านบาท เมื่อช่วงเนี่ยมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
ไม่กี่เดือนนี้เองนะคะ แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้าน
ปกติทำงานอยู่ที่สมุทรสาครถูกรางวัลที่หนึ่งปุ๊บโอ้โห
หกล้านบาทกลับมาอยู่ที่บ้านที่โคราชนะฮะ
เมื่อวานนี้มีคนไปเจอเป็นศพอยู่ในหนองน้ำตรงนี้
แถวทุ่งนาเนี่ยครับคาดว่าอาจจะเป็นโรคประจำตัวด้วยหรือไม่นะ
อย่างเช่นความดันหน้ามืดกระทันหันแล้วไม่มีใครช่วย
ชื่อว่านายสมศักดิ์เกิดโมลีนะครับอายุสี่สิบเอ็ดปีนะครับ
แม่บอกว่าปกติลูกชายก็สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยนั่นแหละ
แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาก็คือว่า
พอถูกรางวัลที่หนึ่งมาเนี่ยงวดสิบหกมิถุนายนเนี่ยหนึ่งใบหกล้าน
ลูกชายก็เลิกทำงานนะครับปกติทำงานอยู่ที่สมุทรสาคร
กลับมาอยู่ที่บ้านเมื่อปลายเดือนมิถุนายน
ทีนี้คนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอะคุณโรสลิน
แม่บอกลูกชายวันดื่มแต่เหล้า ไม่ทำอะไรเลย นั่นไง
แม่ชวนไปทำบุญบอกทำบุญหน่อยสิลูกถูกรางวัลที่หนึ่ง
ยังไม่ไปค่ะดื่มเหล้าอย่างเดียวดื่มเหล้าทุกวันนะฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นทุกขลาบด้วยหรือเปล่า
นี่ฮะเดี๋ยวฟังคุณแม่นะครับ
ไปทำบุญ คนเฮาได้ มีโชคไงมันอาจจะมีอย่างบ่ดีเด้อ บอกเขาอย่างซี่แต่เขาก็บ่ฟังค่ะ ทีนี้เนี่ยน้องสาวของผู้ตายเนี่ยชื่อว่าคุณวัลลีเนี่ยนะคะ
บอกว่าจริงแล้วพี่ชายเป็นคนดวงเห็งนะฮะ
ก่อนหน้าที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง
ก่อนหน้านี้เคยถูกรางวัลที่ห้ามาแล้วได้เงินสักประมาณสองหมื่นบาทค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชม
คือครอบครัวเองก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
คือการเสียชีวิตน่าจะเกิดจากโรคประจำตัว
เนื่องจากว่าผู้ตายเป็นความดันโลหิตสูง
อาจจะหน้ามืดแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตไปเอง
มีตังค์แล้วชวนให้ไปหาหมอลูกชายก็ไม่ไป
นะฮะแล้วรางวัลที่หนึ่งที่ได้มาเนี่ยคือได้มาจากเจ้านายนะ
เจ้านายเขาซื้อแจกพนักงานในที่ทำงาน
โชคดีมากใบนี้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แม่บอกก็จะเอาเงินไปเนี่ยแบ่งให้น้องสองคน
แล้วก็แม่ก็เก็บไว้กินไว้ใช้กันต่อไปยามเท่ายามแก่